คุณผู้ชมคะต้องยอมรับจริงๆว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันกระทบไปทุกแวดวงทุกฝ่ายทุกธุรกิจจริงๆนะ
ดารานักแสดงก็ดีคนประกอบการผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารก็ดี
หนึ่งในนั้นค่ะเป็นทั้งดาราเป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เป็นทั้งธุรกิจ
ผู้ประกอบการธุรกิจด้วยคุณเปิ้ลนาคอนนะคะก็มีร้านอาหารเปิดร้านอาหารอยู่สองร้าน
เขาก็ออกมาโพสต์ลงในไอจีสามบรรทัศน์เลยบอกว่าตอนนี้โควิดสิบเก้าระบาดมานี่นะ
คืออยากจะตะโกนออกมาเป็นคำพูดวลีของนครอะ เนี่ยพี่เปิ้ลโพสต์เมื่อวาน
เนี่ยสองร้านอาหารค่าเช่าหนึ่งล้านค่าพนักงานอีกหนึ่งล้านยอดขายหลักพันต่อวัน
อืมอยากจะพูดประโยคนครจังประมาณนี้ที่คุณเปิ้ลนาคอนลงเอาไว้เท่านั้นแหละ
มีคนไปไล่ขุดเลยครับขุดย้อนไปดูภาพตอนที่พี่เปิ้ลนาคอนเนี่ย
เป่านกหวีดไปเดิน ขบวนเป่านกหวีด คือนอกจากข้อความตรงนี้แล้วเนี่ย
มีแคปชั่นต่อค่ะแคปชั่นบอกคิดถึงปรัชญานครนั่นแหละ
คนก็นึกภาพได้นั่นแหละว่าคำพูด ที่เป็นเอกลักษณ์ของนครคืออะไร มีคำเดียว
เพื่อนพ้องก็มาให้กำลังใจผู้คนให้กำลังใจกันก็เยอะ ใช่
แต่คนที่ถามที่เม้นต่อก็มีใช่ไหม
ประมาณว่าเอาพี่เคยไปเป่านกหวีดกับเขาไม่ใช่เหรอ
ขุดภาพขึ้นมาเลยแหละค่ะว่าก็พี่เป็นคนเป่านกหวีดเรียกให้เขาเข้ามานี่
นี่ไงนี่คือผลลัพธ์ไงก็โยงไปประเด็นเรื่องการเมือง
อะไรนะคะ อ่าใช่ วันนี้เราก็เลยไปคุยกับพี่เปิ้ลหน่อย
วันนี้เราไปคุยกับคุณเปิ้ลนาคอนมาค่ะพี่เปิ้ลเขาก็บอกเลยนะว่า
คือเขาก็ระบายความในใจในฐานะผู้ประกอบการคนหนึ่ง
ได้รับผลกระทบอะครับไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายหรือเหน็บแนมใครทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้จะตอบว่าการทำงานของรัฐบาลด้วย เข้าใจว่าตอนนี้ ครับ
ใครใครก็เจอพิษเศรษฐกิจเหมือนกันหมด ส่วนปรัชญานักคอมที่พูดถึง
ที่พูดถึงที่โพสต์ถึงเนี่ยก็แค่นึกถึงคำพูดนครที่สะบดคำนั้นออกมาเฉย
อารมณ์แบบเออนี่ก็โดนเหมือนกันนั่นแหละไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง
ไม่ได้จะด่าใครหรือเหน็บแนมใครส่วนประเด็นเรื่องต้องจ่ายค่าเช่าร้านหนึ่งล้านบาท
เงินเดือนพนักงานอีกหนึ่งล้านบาทแต่ขายของได้วันละหลักพัน
นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับพี่เปิ้ล เป็นสถานการณ์ที่ต้องแบกรับอยู่
และพี่เปิ้ลก็เข้าใจว่าทุกคนก็ลำบากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามสู้เพื่อปากท้องของพนักงานในบริษัทกว่าสองร้อยชีวิต
ทีนี้เราก็เลยถามว่าเอาพี่เปิ้ลแล้วยังไงตอนนี้ทัวร์ลงไหมเพราะว่ามีคนเขาโยงประเด็นการเมืองถึงขั้นไปขุดภาพตอนพี่ไปเป่านกหวีดเดินขบวนอะ
ครับพี่เปิ้ลก็บอกนะคะว่าก็เคยไปจริงจริงนี่นี่ภาพนี้ภาพนี้เลย
เปิ้ลก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะก็บอกว่าก็ไปผมก็ไปจริงแต่ว่าไปวันเดียว
ผมไปเพราะว่าอยากรู้เจตนารมณ์แล้วก็วัตถุประสงค์ของคนที่มาชุมนุมว่าเขาตอนนั้นเข้ามากันทำไมมาเพื่ออะไร
จริงพี่เปิ้ลบอกเลยนะคะว่าผมไม่ได้ไปแค่ม็อบนกหวีดนะ
ม็อบเสื้อเหลืองผมก็ไป ม็อบเสื้อแดงผมก็เคยไปเหมือนกันผม ครับ
ไปหมดอะแต่ถ้าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าคนจะถามแล้วยังไงพี่เปิ้ลจะอยู่ฝั่งไหน
จะคอเอาไหม พี่เปิ้ลบอกผมไม่ขอฝักฝ่ายอยู่ฝ่ายไหนอีกแล้ว ครับ
ขอเป็นหน่วยสนับสนุนก็แล้วกัน เพราะตอนนี้ที่เศรษฐกิจจะพัง
ของจะขายไม่ได้ผมก็ยังอยากทำถุงยางชีพแจกจ่ายให้กับคนที่ได้รับผลกระทบ
คือเหมือนขอเป็นหน่วยสนับสนุนประชาชนที่เดือดร้อนประมาณนั้น ครับ
เพื่อให้ทุกคนที่กำลังโดนชะตานี้อยู่ร่วมกันทั้งประเทศและทั้งโลกเนี่ย
ได้รู้ว่าอย่างน้อยเปิ้ลก็โดนเป็นเพื่อนแล้วนะแค่นั้นจริง
ไม่เคยคิดจะด่าใครที่เราถูกด่าบ้างนะฮะ
มันก็เป็นเรื่องเดิมเหมือนกันเขาก็จะเอารูปเดิมมาแหละ
ที่เราเคยไปเป่านกหวีด แล้วเขาก็บอกว่าเราสลิมบ้างเป่านกหวีด
มึงเรียกเขามาเองแต่มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนไม่รู้
พี่เปิ้ลไปทุกสี ไปทั้งสีแดง สีเหลือง นกหวีด
สุดท้ายสิ่งที่พี่เปิ้ลได้รับคำตอบแล้วก็สรุปด้วยตัวเราเอง
มีสองข้อฮะมีเจตนาที่อยากจะทำให้ให้ชีวิตณตอนนั้น
ให้ประเทศชาติณตอนนั้นมันดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ณตอนนั้น
แล้วทำหน้าตักทำในสิ่งที่ หน้าที่ของเราเนี่ย
ให้ประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ที่เราประสบความสำเร็จ
เมื่อนั้น เราสามารถที่จะไปช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเราได้
ก็คือพี่เปิ้ลอยากบอกว่าอ้าวเราก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เดือดร้อนเป็นเพื่อนกันไปกันทั้งหมดแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
พี่เปิ้ลก็ตั้งใจนะคุยกับพี่จูนภรรยาแล้วแหละว่าเออ
เดือดร้อนแต่ถ้าเรายังไหวเราก็อยากที่จะเป็นกำลังให้กับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น
ก็ตกลงกันว่าจะทำกับข้าวแล้วก็มอบถุงยังชีพ
กับพี่น้องประชาชนในเขตคลองเตยบ่อนไก่ดินแดง
แล้วก็เขตพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการด้วย
ส่งให้ทุกวันจนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น
กว่าทุกคนจะสามารถออกไปทำมาหากินเลี้ยงปากทองได้อีกครั้ง
เนี่ยฮะที่นี่คุณจูนภรรยาพี่เปิ้ล คือก็ทำกับข้าวกันทุกวันนี่แหละ ใช่ค่ะ
จากร้านจากโรงครัวเนี่ยตรงนี้แม้ว่าจะขาดทุนจะรายได้จะเข้ามาน้อยมากเนี่ยนะ

ก็เป็นว่าเราก็ไปสะท้อนแง่มุมปัญหามาให้เชื่อว่าทุกคนก็เดือดร้อนนะ
อาชีพไหนก็เดือดร้อนในช่วงเวลานี้
ท่านผู้ชมครับ เราไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้า
ที่เขาขายของอยู่เอาย่านคลองเตยกันแล้วกันในกรุงเทพ
อ่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นย่านอันตรายอยู่เหมือนกันเนาะใช่ไหม คือตอนนี้เป็น
กลุ่มก้อนที่ต้องไล่ตรวจสอบกันนะครับทั้งตรวจเชิงลุกแล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับผู้คนที่นั่น
นี่เป็นภาพของพื้นที่คลองเตยคลัสเตอร์ชุมชนคลองเตยนะครับ
เจอเรื่องของโควิดสิบเก้าตอนนี้ก็หนักอยู่

นางละเอียดนิ่มละโหงอายุหกสิบสี่ปี
เป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าชุมชนคลองเตยล็อก๑๓
ทำมาค้าขายช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเราไปถามนะครับ
คุณป้าละเอียดเนี่ยบอกบอกตรงเลยตอนนี้แย่มาก
ยอดขายวันหนึ่งได้แค่ร้อยหนึ่งอย่างมากก็๓๐๐
เดือนนึงเนี่ยได้ก็ไม่ถึงเก้าพันบาทอะ

ก่อนที่โควิดสิบเก้าจะระบาดหนักเนี่ยนะครับ
เคยขายข้าวขายของได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยพันห้าถึงสองพันนะฮะ
ตอนนี้รายได้หายไปเดือนนึงเนี่ยสี่ห้าหมื่นบาทนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเอาเปรียบเทียบช่วงนี้เอาง่าย
อย่างป้าทุกเช้าเนี่ยทำโจ๊กขายปกตินะไม่เกินแปดโมงโจ๊กหมดละ
หมดหม้อแล้วแต่ตอนนี้สิบโมงกว่าถึงจะหมดหม้อ
สิ่งที่ทำให้เห็นภาพว่าตอนนี้ยอดขายแต่ละวันแทบจะขายไม่ได้
ก็คือปกติที่ร้านจะซื้อพวก เนื้อวัวเนื้อไก่พวกนี้
มาเป็นเรื่องของการทำโจ๊ก หรือว่าทำกับข้าว
วันหนึ่งซื้อจากตลาดหนึ่งกิโลกรัม ขายหมดนะฮะตอนนี้สามวัน
ยังขายไม่หมดนะครับ ก็เข้าใจสถานการณ์ว่าตอนนี้มัน
ก็มีหลายอย่างอย่างบางคนก็ไม่กล้าออกจากบ้านบางคนไม่กล้าใช้เงิน
บางคนก็รายได้ไม่มีการซื้อข้าวซื้อของก็น้อยลง
ยอดขายแต่ละวันมันก็หดหายนะครับตอนนี้ทุกคนก็ต้องปรับตัวกัน

ก็ไม่ออกมาเขาไม่กล้าออกมากินกันเขาก็กลัวไง มันก็เดือดร้อนไปหมดเลยเนาะ พูดจริงๆอะ มันก็ทุกหลังคาแหละ แต่บางทีไปงานทำงานเนี่ยอย่างเขาเนี่ยไปทำงานเขาก็ไม่มีงานกันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ต่างคนต่างแย่ บางทีไม่มีงานเขาก็มากินเราอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
นี่ฮะเราก็สะท้อนมานะครับสำหรับคนค้าคนขายในช่วงเวลานี้
ซึ่งตอนนี้เนี่ยคลองเตยเองเขาก็มีการตรวจเชิงลุกกันอยู่ทุกวันนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตัวเลขเห็นบอกว่าจากที่ตรวจไปประมาณ แปดพัน กว่าราย
ผลออกมาประมาณห้าพันกว่ารายแล้วติดอยู่แค่สองร้อยสิบเก้าคนนะคะ

แต่ที่แน่เรื่องของการฉีดวัคซีนก็ยังคงเร่งดำเนินการอยู่นะคะ
ก็จะเป็นการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในชุมชนคลองเตย
ก็ตามที่ประธานชุมชนจะเป็นคนคัดเลือกมา
วันนี้เนี่ยตัวเลขของผู้ที่ได้รับวัคซีนในเขตพื้นที่คลองเตยเนี่ยมี สามพัน คนนะคะ

ก็คือที่โลตัสพระรามสี่หนึ่งจุด
แล้วก็ที่วัดโรงเรียนวัดคลองเตยอีกหนึ่งจุด
เราก็ได้ไปเจอกับผู้ที่ไปรับวัคซีนนะคะ
เงื่อนไขเขาบอกว่าคนที่จะได้รับวัคซีนเนี่ยต้องเป็นบุคคลที่อาศัยอยู่ในเขตคลองเตยเท่านั้น

มีใบรับรองผลตรวจเป็นลบจากการตรวจเชิงลุกของสำนักงานเขตคลองเตยด้วย
นางบุหรันสมฤทธิ์วัยห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นชาวชุมชนเจ็ดสิบไร่นะคะ
ก็ได้บัตรคิวให้มาฉีดวัคซีนที่โรงเรียนวัดคลองเตย
คุณบุหรันบอกว่าจุดนี้ถือว่าสะดวกสบายนะ
คนน้อยกว่าที่โลตัสพระรามสี่

คนในชุมชนเขาไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะว่า
ฉันอยากมาฉีดที่โลตัสได้ไหม
หรือว่าฉีดที่โรงเรียนคลองเตยวัดคลองเตยได้หรือเปล่า
คือเรื่องนี้เนี่ยประธานชุมชนจะประกาศเสียงตามสาย

แล้วในนั้นจะระบุไว้เลยว่าคุณต้องไปฉีดที่ไหนนะคะ
บอกว่าจริงเดิมทีไม่กล้าฉีดเหมือนกันนะวัคซีน
เพราะว่าตัวเองมีโรคประจำตัวคือความดันสูง
งกลัวว่าจะมีผลข้างเคียงกลัวจะเป็นอันตราย
แต่ที่ยอมฉีดเพราะถ้าไม่ฉีดบริษัทก็ไม่ให้ไปทำงานค่ะ
เพราะว่าเธออยู่ในพื้นที่สีแดงอยู่ว่าถือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
คือเธอเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
พอเจอสถานการณ์โควิดคลัสเตอร์คลองเตยเข้าไป

ป้าบูหลันป้าบูหลันไปกักตัวก่อนนะ
กักตัวสิบสี่วันแล้วไปตรวจโควิดสิบเก้า
แล้วไปฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยนะ
กลับมาทำงานเนี่ยป้ามีใบรับรองแพทย์มายืนยันหน่อย
ว่าตรวจแล้วผลเป็นลบ
รับวัคซีนครบแล้วแล้วป้ากลับมาทำงานได้
บูหลันบอกโอ้โหนี่ปกติเอาแค่ทำงานปกติเนี่ยนะ
ค่าจ้างรายวันก็วันละสามร้อยเดือนหนึ่งได้ไม่เยอะอยู่แล้วอะ
แล้วยิ่งมาเจอพิษโควิดเข้าไปแบบนี้

ที่ออฟฟิศเขาไม่ให้ป้าไปทำงาน

ทีนี้ป้าก็เลยมาฉีด แล้วก็ไปตรวจที่นู่นแหละแย่จมูกอะ ที่เจ็ดสิบไร่นั่นแหละนี่ก็มาฉีดอีก
แล้วจะเอาผลนี้จะคือจะเอาผลนี้ไปให้ที่เจ้าหน้าที่เขาตรงนั้นที่ทำงาน
จะได้ทำงานป้าเป็นรายวันเขากักตัวแล้วป้าก็ไม่ได้ตังค์
คือก็อย่างที่สบคแถลงนะฮะตัวเลขของโควิดระลอกนี้เนี่ย

กรุงเทพจังหวัดเดียวแปดร้อยหกสิบเก้าคนผู้ติดเชื้อรายใหม่

วันนี้เนี่ยสรุปยอดแล้ว ตรวจไปแล้วไม่เจอเชื้อเนี่ย
พบติดเชื้อณขณะนี้สองร้อยสิบเก้ารอผลอีก

ตรวจไปได้ทั้งหมด แปดพันยี่สิบสอง

แต่ชุมชนคลองเตยนี่มีผู้อยู่อาศัยประมาณ